เชื่อล้วนเลยเขาบอกว่าถ้าปลูกพืชชนิดนี้ไว้
ชั่วร้ายจะไม่กล้าย่างกลายเข้ามาจริงเหรอมันคืออะไรอ่ะ
นี่ไงเรา พืชชนิดนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ที่เขาว่ากันว่ามันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก
เป็นของขลังที่มีพลานุภาพในการป้องกันสิ่งชั่วร้าย
พูดผีปีศาจไม่กล้าย่างกลาย แล้วหลังจากที่เขา
ถ้าปลูกเอาไว้แล้วก็นี่คือคือ
ว่านพระตะบะเป็นพืชของขลังของคนภาคอีสาน

ค่ะคุณมีไหมที่บ้านของพวกคุณ ว่านพระตะ

คุณมีป่ะ ไม่มีดิฉันกลัวปลูกไว้แล้วคุณจะไม่มาดิ
ใช่ไหมถ้าคุณปลูกไว้ผมเข้าบ้านคุณไม่ได้
คุณชิสาคุณมีไหม ดิฉันเคยมีแต่มัตตบะ กล้วยมัตตบะ
โรตีมัตตะบะไก่ด้วยอันนั้นอร่อยมากเลย
เอาแกงเขียวหวานหน่อยนะกินกับโรตีมัตตะบะอร่อยมาก
คุยเรื่องของว่านมัตตะบะ เอ้ยมันชื่อมันคล้ายๆกันอะ
โถพาไปเรื่องนั้นได้ไงเอ้ามาที่ต้นนี้คุณผู้ชม
เห็นอะ หลายคนเชื่อหลายคนศรัทธาครับคุณผู้ชมครับ
และหลายคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้าง
คนโบราณเขาเล่าอย่างนี้ครับว่านี่เลยนี่
สำหรับ ว่าน ว่านพระ ตะบะเนี่ยนะครับมัน คันมีลูกมี หลานให้ก็ให้ ลูกขึ้น
มันมีชื่อที่ดังมาจากหนังผีไทยที่ชื่อดังอย่างร่างทรง
ใครเคยดูบ้าง ดิฉันดูไม่จบกลัวผี
เอาถ้าใครเคยดูน่าจะรู้เขาบอกว่าว่านชนิดนี้คนโบราณ
ปลูกเอาไว้ตรงหน้าบ้านเพื่อไล่ผี
แต่ถ้าหากต้องนำว่านนี้มาประกอบพิธีไล่ผีออกจากร่าง
ก็จะทำการขุดหัวของว่านชนิดนี้ออกมา
ก่อนที่จะนำว่านพระตะบะเนี่ยนะฮะไปแขวนไล่ผีกับผู้ที่ถูก

เอามาทำแบบว่าเป็นพิธีกรรม

ไม่ใช่อยู่รู้วันนี้พรุ่งนี้ปลูกเลย

ถ้าหากปลูกตามวิธีถูกต้องเป๊ะ

เขาจะนิยมปลูกว่านชนิดนี้ในวัน

อังคาร เอ้ามันจะเสริมพลัง อ๋อเหรอปลูกอังคารเหรอ

วันอังคารวันพฤหัสบดี

และจะต้องปลูกลงดินโดยตรง
ห้ามปลูกในกระถางเด็ดขาด
คือถ้าวันนี้จะลงกระถางไม่ได้วันนี้วันจันทร์

เขาบอกว่าว่านชนิดนี้เป็นพืชที่มีพลังขับไล่เรื่องร้าย

เพราะฉะนั้นดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
สรุปคุณจะปลูกไม่ปลูกน้องใบตอง
ไม่ปลูกดิฉันเป็นห่วงถ้าดิฉันปลูกไว้

มีเรื่องของสาระเรื่องความเชื่อของคนโบราณด้วย
เขาจริงวาดไว้ไล่ผีอะไรเยอะแยะนะคะ